จากการรวบรวมรายชื่อผู้มีอิทธิพลที่ตอนนี้รัฐบาลต้องการที่จะปราบปรามให้แล้วเสร็จภายในสองเดือนนะคะ
ซึ่งก็อาจจะทำให้มีรายชื่อของตำรวจเข้าไปมีส่วนผัวพันในเรื่องของผู้มีอิทธิพลด้วยค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุนะคะว่าก็จะเปิดโอกาสให้ตำรวจที่อาจจะมีรายชื่ออยู่ในกลุ่มผู้มีอิทธิพลเข้าชี้แจงภายในวันพรุ่งนี้นะคะ
ขณะที่บอกว่าไม่หนักใจนะคะในเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลค่ะ
บอกว่าการดำเนินการนี้ไม่ใช่การปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลทางการเมืองเพียงอย่างเดียว
แต่ว่าจะดำเนินการทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ
ซึ่งข้อมูลของกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่มีนะคะก็จะมีทั้งข้อมูลเดิมและข้อมูลที่มีการสำรวจใหม่
ก่อนหน้านี้ที่สั่งการให้ตำรวจที่ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจมาชี้แจงได้นั้น
พลตำรวจเอกจากทิพย์กล่าวว่ากำหนดการดังกล่าวจะสิ้นสุดภายในวันศุกร์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
หากตำรวจนายใดเสนอข้อมูลที่แจ้งมาก็จะตรวจสอบว่าเป็นไปตามที่ชี้แจงหรือไม่
แต่ว่าถ้ายังเกี่ยวข้องอยู่ก็จะดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ขณะเดียวกันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าไม่รู้สึกหนักใจนะคะสำหรับการปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพล
โดยกลุ่มผู้มีอิทธิพลน่าจะเป็นผู้ที่หนักใจกว่า
และหลังจากนี้นะคะได้เตรียมวางแผนเพื่อปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลในระยะยาว
ซึ่งจากข้อมูลก็พบว่ากลุ่มผู้มีอิทธิพลมากที่สุดจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
รองลงมานะคะจะเกี่ยวข้องกับการค้าอาวุธค่ะ